นี้มาติดตามบรรยากาศข่าวของพลเอกเปรมตินสุรานนท์กันก่อนนะครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์
พระราชทานน้ำหลวงอาบศพพลเอกเบรมตินสุรานนท์
ณ พระที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับ
สมเด็จพระกณิตฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์
พระราชทานน้ำหลวงอาบศพและเชิญพวงมาลาหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พวงมาลาสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินี พวงมาลาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี
อดีตประธานองค์คมนตรีณพระที่นั่งทรงธรรม
วัดเบนจมะบอพิษดุสิตวนาราม
จากนั้นทรงเป็นประธานในพิธีพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรม
ประธานองค์คมนตรีจบแล้วเสด็จกลับ
โดยจะมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมเป็นเวลาเจ็ดคืน
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อย
ในพระบรมราชานุเคราะห์

เจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนร่างของผลเอกเบรมที่คลุมด้วยทงชาติไทย

โดยมีพลตรีนิติตินสุรานนท์
นายทหารนอกราชการซึ่งเป็นหลานของพลเอกเบรม
เป็นผู้ถือรูปถ่ายของพลเอกเบรมนำหน้าขบวนเคลื่อนร่าง
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยภรรยาคณะรัฐมนตรีเดินทางมาร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ผลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม
รวมถึงฝ่ายการเมืองและประชาชนที่มาร่วมไว้อาลัยด้วยนะครับ
ผลเอกเบรมได้ให้นายทหารคนสนิทติดต่อมาที่ตัวเอง
และแจ้งว่ามีความประสงค์ที่จะบริจาคทรัพย์สิน
บริจาคอะไรบ้างเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนส่วนรวม
โดยพลเอกเบรมเคยถามมาแล้วหลายครั้งว่า
มีความเห็นอย่างไรที่จะทำโครงการต่างและบริจักษ์อะไรดีให้กับส่วนรวม
เพราะไม่ต้องการจะเก็บอะไรไว้ทั้งหมดและยังไม่คิด
แต่ท่านก็มาจากไปก่อนนะครับ
ขนาดไม่กี่วันก่อนจะถึงแก่อสัญกรรมผมเข้าใจว่าไม่เกินเจ็ดวัน
ท่านให้คนสนิทติดต่อทางผมมาว่าท่านมีความประสงค์ที่จะ
ทำประโยชน์หรือบริจาคอะไรบางอย่างให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนโดยทั่วไป
ท่านถามมาแล้วหลายคนผมมีความเห็นไหมว่าน่าจะทำอะไรดี
ซึ่งท่านไม่ต้องการเก็บสะสมอะไรไว้ทั้งหมด
แต่ยังไม่ทันได้คิดเลยท่านก็มาจากไป
ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญของประเทศ
แล้วก็อาจจะเป็นของภูมิภาคอีกคนหนึ่ง
สังเกตจากการแสดงความเสียใจไว้อาลัยที่ออกมาอย่างรวดเร็วจาก

แล้วเชื่อเถอะว่าเดี๋ยวจะมียิ่งมากขึ้นกว่านี้เนี่ย
เราจะได้เห็นเลยว่าเราอยู่ในยุคที่มีท่านเป็นบุคคลสำคัญ
มาดูฝากฝั่งของฝ่ายการเมืองกันหน่อยนะครับ

ก็ออกมาแสดงความเสียใจแล้วก็ขอโหสิกรรมต่อผลเอกเบรมด้วย
พร้อมขอให้แยกแยะความเคลื่อนไหว
แล้วก็ความเห็นของนปชก่อนหน้านี้ออกจากกัน

การมาขอขมาพลเอกเบรมนั้นไม่สามารถจะพูดสั้นได้

แต่วันนี้ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
เพราะผลเอกเบรมเป็นที่เคารพนับถือ
ซึ่งตนก็พร้อมจะเดินทางไปร่วมพิธีศพด้วยครับ
โดยงานของรัฐแล้วก็สถานศึกษาทุกแห่ง
ได้ลดทงลงครึ่งเสาตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวาน

เพื่อเป็นการแสดงความคารวะแล้วก็ไว้อะไรให้กับผลเอกเบรมด้วย
ส่วนที่ต่างจังหวัดเองก็มีการร่วมแสดงความอาลัยเช่นเดียวกัน
อย่างที่สงขราคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนเลิศคณิตกว่าสามร้อยคน
รวมตัวกันที่บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์พระธรรมรงค์ครับ

ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผลเอกเบรม
โดยพร้อมใจการถือทงชาติไทยและรูปของผลเอกเบรมไว้เหนือหัวแบบนี้
และร่วมกันร้องเพลงความฝันอันสูงสุด
เพื่อแสดงความอาลัยและเชิดชูเกียรติให้กับผลเอกเบรม
ชมบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะครับ